ทีนี้มาดูเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลหน่อยค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะบานปลายกลายเป็นคดีความหรือเปล่า
กรณีที่มีคนไปโพสต์บอกว่าสงสารคุณตาคุณยาย

แล้วปรากฏว่าโดนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเรียกเก็บค่าน้ำห้าร้อยบ้าง
พันหนึ่งบ้าง ใช่ไม่เอาบินไม่มาดูมิเตอร์แล้วพอตายาย ไม่เอาบินมาด้วย
จ่ายก็จะโดนตัดน้ำ เออ สุดท้ายเนี่ยมาตัดไปเลยยก หม้อยกอะไรน้ำนี้ไปเลยนะฮะคนโพสต์ เนี่ยเป็นลูกชายแล้วก็เล่าเรื่องของพ่อแม่ที่อาศัยอยู่ด้วยกันใช่ ค่ะ
สองคนแต่ทีนี้โอ้โหลำบากเหลือเกินโดนตัดน้ำและไม่รู้ว่าจะโดนตัดไฟด้วยหรือเปล่า
เอาทีนี้คุณต้องฟังก่อนต้องฟังทางผู้ใหญ่บ้าน

ใช่เพราะว่าเขาก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะ
แต่ไปต้นเรื่องก่อนค่ะเนี่ยจากโพสต์นี้
ชื่อเสรีปานพักดีเขาก็โพสต์ภาพนะ
โพสต์ภาพคุณตาคุณยายแล้วก็เขียนข้อความเหมือนกับแบบบอกว่า
คุณตาคุณยายเนี่ยอยู่บ้านสองคนผู้ใหญ่บ้านมาเก็บค่าน้ำแต่ละครั้งเนี่ย
ดูสิคะห้าร้อยถึงพันแต่ไม่มีบินมาด้วย
และไม่ได้มาดูมิเตอร์น้ำตายายไม่มีเงินจ่ายแต่ละครั้ง
แล้วก็มาถูกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตัดท่อส่งน้ำแถมยังขู่ด้วยว่าจะตัดไฟฟ้า
ใช่นะครับแล้วก็เขาก็โพสต์ต่อบอกว่า
แต่ค่าไฟฟ้าจ่ายเงินทุกเดือนเขามีสิทธิ์มาตัดด้วยเหรอครับ
เป็นผู้นำมีสิทธิ์ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
แล้วก็ระบุไว้บ้านเล็กที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ แปด ตำบลช่อพกา
ที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะ ลงพื้นที่ค่ะไปตามบ้านเลขที่นี้เลย
ทีนี้ก็ไปถึงก็ไปเจอกับคนที่โพสต์เป็นลูกชาย
ของคุณตาคุณยายเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณเสรีปานพักดี

ซึ่งนายเสรีก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่โพสต์
เพราะว่าผมคิดว่าพ่อแม่ผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
เหมือนถูกกลั่นแกล้งตัดน้ำปลาปลา
แล้วต่อมาเนี่ยนะผู้ใหญ่บ้านถึงเข้ามาชี้แจง

ว่าเป็นเพราะว่าพ่อแม่ผมค้างค่าน้ำเอาไว้ห้าเดือน
เดี๋ยวให้ลูกชายเล่าหน่อยค่ะ ครับ
ทีนี้เขามาบอกว่าห้าเดือนผมยังงงเอ้า
แล้วจ่ายตอนนั้นผมจ่ายแล้วก็ใบเสร็จผมก็ยังไม่ได้

จ่ายแต่ละครั้งก็ยังไม่ได้รับใบเสร็จด้วยครับไม่ครับ

ก็คิดว่าเป็นผู้นำแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร

แล้วก็น้ำฝนตกมาพอดีก็แม่ใส่ถังวางไว้

นี่แหละตัวเขาเองเขาอยู่กับแฟนต่างหมู่บ้านนะครับ
แต่ว่าพอมารู้เรื่องนี้ก็สงสารพ่อแม่จับใจเลยนะฮะ
แล้วก็เหมือนว่าพ่อแม่จะถูกกันแกล้ง
เขาบอกว่าเพราะพ่อแม่ยืนยันว่าได้จ่ายค่าน้ำแล้ว
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
ใช่แต่ทีนี้เวลาที่เราฟังความเราก็ต้องฟังทั้งสองด้าน
เหมือนกับเวลาที่เราเสนอข่าวเราก็เสนอทั้งสองมุมเหมือนกัน
สรุปแล้วข้อได้จริงเรื่องนี้เป็นยังไง
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะนอกจากไปบ้านคุณตาคุณยายแล้วไปเจอลูกชายแล้วเนี่ย
ก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
คือผู้ใหญ่พัฒน์เกิดช่อ
ที่เป็นคนตัดน้ำปลาปลาบ้านคุณตาคุณยายนี่แหละ
ซึ่งผู้ใหญ่พัฒน์เนี่ยนะคะกำลังจะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
จะเดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอชำนิ
ใช่ครับเพราะประหลัดอำเภอเรียก ประหลัดอำเภอเรียกทั้งสองฝ่ายเลยนะ มาคุยกันมาชี้แจงกันซิว่าเป็นยังไงบ้าง ใช่ ถูกต้อง
แล้วผู้ใหญ่เนี่ยนะก็เอาใบที่เป็นใบเสร็จใบเรียกเก็บค่าน้ำ
มายืนยันด้วยบอกว่าบ้านคุณตาคุณยายเนี่ย
ค้างค่าน้ำมาห้างวดคือห้าเดือน
เป็นเงินเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ตกเดือนนึงประมาณ๑๕๕บาท
ทีนี้พอคุณตาคุณยายไม่จ่ายมาห้าเดือนแล้ว
ก็ต้องตัดสิเพราะว่าเป็นข้อตกลงร่วมกัน
ค้างน่ะค้างได้แต่ไม่เกินสามเดือน

ดังนั้นผู้ใหญ่บอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้
แล้วไม่ทำอะไรยังให้คุณตาคุณยายใช้น้ำต่อไป
ก็อาจจะทำให้มีคนรู้แล้วมีคนทำตาม
ทีนี้จะเอาตังค์ที่ไหนไปบริหารน้ำปลาปลาของหมู่บ้าน
เพราะว่ามันเป็นกติกาของหมู่บ้านนะนะ
แล้วก็นอกจากนี้ ที่ดิน ที่คุณ ตาคุณยาย อาศัยอยู่เนี่ยนะ โอเคไป เขาก็ กด เลย
ก็เป็นที่สาธารณประโยชน์ทางการให้ย้ายออกไปแล้ว
แต่ว่าคุณตาคุณยายก็ยังไม่ได้ย้ายออก
แล้วพอมามีปัญหาเป็นปัญหาเรื่องน้ำปลาปลาแบบนี้อีกเนี่ย
รวมถึงผู้ใหญ่ก็พูดถึงเรื่องการโพสต์ข้อมูล
ที่ไม่เป็นความจริงที่ลูกชายคุณตาคุณยายไปโพสต์
บอกว่าถ้าเกิดลูกชายคุณตาคุณยายไม่มาขอโทษเนี่ยนะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่จะแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดี
ซึ่งเรื่องนี้ประหลัดอำนวยความเป็นธรรมนะของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเนี่ย
เขาก็บอกว่าต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาชี้แจงสอบถามข้อเท็จจริง

แต่หากข้อความที่โพสต์ไปไม่เป็นไปตามความจริง
ก็หมินเมต่อการกระทำผิดพรบคอมเหมือนกัน
ถ้าผู้ใหญ่เขากล่าวหาแล้วก็ไปแจ้งความ
เดี๋ยวนายเสรีก็จะผิดด้วย
ก็เลยอ้าวงั้นตกลงกันดีกว่าคุยกันดีกว่า
และเรื่องค่าน้ำจะทำยังไงต่อมีเงินหรือไม่มีเงิน
หรือว่าจะผ่อนอะไรกันต่อไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องของการโพสต์เนี่ยนะสุดท้ายลูกชายของคุณตาคุณยาย
ก็ตัดสินใจไงก็ไม่อยากให้มีเรื่องไม่อยากให้มีปัญหาบานปลาย
เลยตัดสินใจลบโพสต์แล้วก็ขอโทษผู้ใหญ่พัฒน์
ยกมือไหว้ขอโทษส่วนเรื่องที่มันยังค้างอยู่เนี่ย
เรื่องค่าใช้จ่ายต่างเนี่ยนะคะเรื่องที่ดินด้วย
เดี๋ยวศูนย์ดำรงธรรมจะประสานแล้วก็ให้การช่วยเหลือต่อไปด้วยนะคะ